เพื่อคัดไปบอลโลกที่ฝรั่งเศสนะครับ
ก็ลงเล่นเกมสุดท้ายในรายการสี่เศร้าที่ประเทศจีนเจอกับเวียดนาม

เราเสมอโคลัมเบีย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้จีนนะครับ

ระดับอาเซียนเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะครึ่งหลังสาวไทยเขาแก้เกมมาดีครับ
แต่กว่าจะได้ประตูต้องรอช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบสาม จากธนีการแดงดา
และมาได้จุดโทษครับ ในนาทีสุดท้าย
ผู้สินชี้ไปและเป็นกาญจนาสังเงินยิงไม่พลาดครับ
ตอกย้ำจะชนะไทยเก็บเวียดนามด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับคว้ารองแชมป์รายการนี้
แชมป์เป็นของจีนเจ้าภาพนะครับนอกจากนี้
ไทยยังคว้าอีกสองรางวัลครับคือกาญจนาสังเงินได้รางวัลดาวสันโวสามประตู
และวราพรบุญสิงห์ได้ตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับ
สาวไทยจะเดินทางกลับถึงท่ากัศยานดอนเมืองนะครับ ในดึกวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า มกราคม
เวลาตีสองสิบนาทีครับ